พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ครับ
คือหลวงปู่ทองเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอีสานใต้นะคะ
ท่านมรณภาพลงแล้วนะคะสิริอายุรวมคือร้อยสิบห้าปี
แต่สิ่งที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับลูกศิษย์ลูกหา
นอกจากท่านจะรู้วันเกิดแล้ว ท่านรู้วันตายล่วงหน้าด้วย
เหรอ ใช่มีการตระเตรียมทุกอย่างไปแล้วนะ
รู้ล่วงหน้าก่อนสามวัน ว่าจะละสังขารนะนะ
ว่าจะละสังขารค่ะเนี่ยค่ะ นะฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดบ้านขูบนะฮะ
ตำบลขูบอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกดครับนะฮะ
ภาพที่เห็นก็บรรดาลูกศิษย์ต่างลูกหลานต่างนะฮะ
ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์หกแผ่นดินแห่งวัดบ้านขูบนะฮะ
เตรียมบำเพ็ญกุศลท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ ค่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับลูกสาวคนเล็กของหลวงปู่ทองนะคะ
ชื่อว่าป้าลีสิริบุตรอายุหกสิบห้าปี
ลีเล่าบอกว่าหลวงปู่ทองเนี่ย
มรณภาพลงด้วยอายุคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน
ที่ผ่านมาหลวงปู่ทองสุขภาพดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
แต่เช้าเมื่อวานนี้ก่อนจะละสังขาร
หลวงปู่ทองได้พูดกับป้าลีบอกว่า
หลวงปู่จะตายแล้วนะ ถึงเวลาแล้วนะ

แล้วก็หยุดหายใจจากไปอย่างสงบ
ในเวลาเก้าโมงสี่สิบนาที
พระครูวรกิจคุณากรเจ้าอาวาสวัดบ้านคูบก็บอกว่ามันก็มีเรื่องน่าแปลกใจอัศจรรย์ใจ

คือท่านบอกว่าก่อนมรณภาพ
หลวงปู่ทองท่านได้สร้างเจดีบรรจุสรีระสังขารของท่านเอาไว้แล้ว
สร้างเสร็จไปไม่นานนี่เองค่ะ
แล้วก็เมื่อสามวันก่อนหลวงปู่ได้พูดเอาไว้ว่าหลวงปู่จะสิ้น
ในเดือนนี้ก็คือจะมรณภาพในเดือนนี้
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันพระใหญ่
ก่อนหน้านั้นไม่มีใครคิดว่าท่านจะมรณภาพจริงดังที่ท่านพูด
กระทั่งเมื่อวานนี้หลวงปู่ก็ได้ละสังขารไปจริงนะคะ
เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดมากซึ่งท่านรู้วันมรณภาพของตัวเอง
คือเราก็คุยกันมาตลอดพูดกันมาตลอดคนเราเนี่ยนะ
รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายแต่ท่านรู้วันตายของตัวเอง
เป็นพระเกจิอะเนอะ นะครับใช่ค่ะ